มันมีคลิปคลิปนี้เผยแพร่ออกมาว่า
นักท่องเที่ยวชาวอินเดียถูกรุมทำร้าย
แต่มันมีที่มาที่ไปเดี๋ยวมาเล่าลองดูก่อนค่ะ
มีคนเสื้อขาวที่นอนกองกับพื้นด้วยและถูกเตะซ้ำอีกต่างหากเมื่อกี้
ก่อนจะไปเล่าให้คุณผู้ชมฟังขวัญก็เตือนก่อนแล้วก็แล้วกันนะคะ
อย่างไรก็ตามใครจะผิดจะถูกแต่เราไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะคะ
โพสต์แล้วมีข้อความระบุแบบนี้ว่าผิดถูกควรใช้กฎหมายจัดการไปกระทืบเขา
เขาเป็นนักท่องเที่ยวเดี๋ยวภาพมันจะออกมาไม่สวยนะ
นักท่องเที่ยวถูกกระทืบที่พัทยาเพจบอกนะคะ
มีการเล่ารายละเอียดเอาไว้แบบนี้ว่าเกิดวันที่สามมกราคมที่ผ่านมา
นักท่องเที่ยวชาวอินเดียไปใช้บริการสถานที่แห่งหนึ่งด้านล่าง
เปิดเป็นร้านอาหารอินเดียชั้นสองเป็นคลับแดน
มีหญิงสาวให้บริการเต้นโชว์
นักท่องเที่ยวอินเดียเมาและไปกระแสนักเต้นหญิงอินเดีย
เจ้าของร้านเห็นมีปัญหาไล่ออกจากร้าน
จังหวะเจ้าของร้านตบหน้านักท่องเที่ยว
เขาก็เลยสวนกลับด้วยการเอาขวดเบียร์ที่อยู่ในมือฟาดหัวเจ้าของร้าน
ก่อนเกิดเรื่องชกต่อยชุนละมุนอยู่หน้าร้านตามคลิป
มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งถึงขั้นนอนสลบ
นี่คือข้อความทั้งหมดที่ถูกโพสต์อยู่ในเพจ
แต่แน่นอนคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราต้องตรวจสอบนะคะ
ลงพื้นที่แล้วไปดูกันหน่อยค่ะ
ไปคุยกับเจ้าของบาเบีย
พี่เจ้าของบาเบียคนนี้เขาคือคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด

นักท่องเที่ยวชาวอินเดียสักประมาณเจ็ดคน
มีลักษณะพฤติกรรมลวนลามผู้หญิง
ก็เลยทำให้เกิดปากเสียงค่ะกับผู้จัดการร้าน
แล้วผู้จัดการร้านก็เป็นคนชาวอินเดียเหมือนกัน

ที่มีปากเสียงกับเจ้าของร้านเขาบอกว่าเมามาก
และเอาขวดเบียร์ไปฟาดหัวผู้จัดการร้านจนแตก
ทีนี้มันก็เลยเกิดความวุ่นวายขึ้นเลยทีเดียว
คุณผู้ชมฟังเสียงเขาเล่าเองแล้วกันค่ะ

และอินเดียมันอยู่กับผู้หญิง
มันเห็นผู้หญิงเต้นแล้วมันก็ถอดเสื้อตรงข้างถนนเนี่ย
ถอดเสื้อแล้วมันก็เมาอะไรของมันก็ไม่รู้เมาอะไรมาก็ไม่รู้
นี่ตามคำบอกเล่าของคนเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมค่ะ

ท่านพันตำรวจโทพิชยะเขี้ยวเกลื้องนะคะ

เหตุการณ์นี้มีนักท่องเที่ยวอินเดียเนี่ยบาดเจ็บประมาณสามรายนะคะ

กู้ภัยเองก็นำตัวคนเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
มีการแนะนำแล้วนะว่าให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้เสียหาย
ไปแจ้งความได้แต่ปรากฏเขาไม่ประสงค์แจ้งความนะคะ

ล่าสุดกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอินเดียที่บาดเจ็บรวมไปถึงผู้จัดการร้านนะคะ
ที่เป็นคนอินเดียได้ข่าวว่าเดินทางกลับประเทศไปแล้วด้วย
ที่ชื่อว่านายสุขราชนะคะปรากฏอยู่ในคลิปด้วย
เจ้าตัวเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะทางโทรศัพท์บอกว่า
เรื่องนี้ตัวเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
รับว่าอยู่ในเหตุการณ์จริงเพราะมีการเข้าไปห้ามปรามไม่ให้มีเรื่องกัน
แล้วก็เป็นคนโทรแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุเองนั่นเองค่ะ
แปลกนะครับหลังเกิดเรื่องปุ๊บกลับประเทศเลยเหรอคะ อืม